กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูพิษภัยจากยาเสพติดกันหน่อยค่ะ
ชายวัยสามสิบเจ็ดปีที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พอเสพยาเสพติดเข้าไปมันคลั่งเนอะ
คลั่งเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมอยู่ดีไม่ว่าดีค่ะ

สุดท้ายแล้วตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้หรือไม่

สุดท้ายตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
ก็สามารถจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะ
วิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งไม่ได้ค่ะ
วิ่งไม่รอดไม่รอดฝีมือของตำรวจไทยนะคะ
คนที่ตำรวจไปควบคุมตัวได้
ชื่อว่านายกริจอารีรักษ์อายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ที่สุดแล้วตำรวจสามารถควบคุมตัวได้
ภายในซอยสารีบุตรหนึ่งถนนศรีปราศตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยเขาไปแจ้งตำรวจบอกว่านายกริจคนนี้โดนฮิ้วปีกแล้วนะคะ
นายกริจมีอาการคลุ้มคลั่งอลวาดวิ่งไล่ทำร้ายชาวบ้าน
ทีนี้จากการตรวจค้นในตัวของนายกริจไปพบ

ไปพบอาวุธปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดจำนวนสองนัด
ใบกระท่อมสดหกสิบใบซุกซ่อนอยู่ในตัวเนี่ยเนี่ย

โอ้โหโชคดีมากที่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้
คุณคิดดูนะไม่งั้นแล้วปืนที่เขาพกไปด้วย

ใครคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตก็เป็นไปได้
ทีนี้เราไปพูดคุยกับหนึ่งในพลเมืองดี
ที่ถูกนายกริจทำร้ายร่างกาย
ชื่อว่านายสมศักดิ์อ่อนแก้วอายุสี่สิบเก้าปี

ขณะนั่งอยู่ริมถนนในซอย
จู่นายจักริตคนนี้อยู่ในอาการคุ้มคลั่งค่ะ

แต่หลบได้ทันแหมเคราะห์ดีมาก
จึงถูกนายจักริดกระชากคอเสื้อ
โชคดีที่ตนเองนั้นสะบัดหลุด

และรู้สึกดีใจที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
สามารถจับกลุ่มนายจักริดคนนี้เอาไว้ได้ค่ะ
คุณสมศักดิ์ฟาดเคราะห์ส่งท้ายปีไปเนอะ
หลังจากนี้ก็หมดทุกข์หมดโรคหมดโศกแล้วนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้หลังจากนั้นตำรวจควบคุมตัวนายกริจเนี่ย

ภาพบอกว่าเสพยาบ้าเห็นไหมนี่ไง
เสพยาบ้าก่อนจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งอลวาดที่ผ่านมา
ญาติส่งตัวไปรักษาบำบัดและรับยากลับมากินที่บ้าน
ก่อนจะกลับมาเสพยาบ้าอีกคือ

กลับมาเสพยาบ้าอีกส่วนอาวุธปืนมีเพื่อนนำมาฝากไว้
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะคะว่าเพื่อนคนไหน
อาวุธปืนที่ได้มาถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ทั้งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่คุมตัวนายกริจไปตรวจปัสสาวะ
ไปพบสารเสพติดในร่างกายเห็นไหมเนี่ยค่ะ

แล้วนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป